ดูอีกคดีหนึ่งครับทุกผู้ชมครับคราวนี้เนี่ยเป็นเดนคุกฮะเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น
ล่าสุดเนี่ยถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกคุมขังในคดีค้าอาวุธสงคราม ค่ะ
พอพ้นโทษออกมาเนี่ยยังแค้นอยู่ แล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งคิดว่า พ่อของผู้ชายคนนี้คือคนที่เคยแจ้งตำรวจให้มาจับเขาเข้าคุก
ค่ะ แล้วพ่อบอกว่าโอ๊ยเข้าใจผิดพ่อไม่ได้ เกี่ยวอะไรเลย ยิงลูกชายเขาตายอะ อืม
จังหวะที่ตำรวจไปตรวจจับอาวุธสงครามที่บ้านอีตาคนนี้เนี่ยนะคือพ่อแค่ขับรถสวนกับตำรวจแค่นั้นเอง
ก็เลยเข้าใจผิดว่าพ่อไปแจ้งความทำให้ตัวเองโดนจับ โอ้โหแล้วมันแค้นเอาไว้แค้นฝังหุ่นเอาไว้อย่างนี้
แล้วมันโดนหลายคดีนะคะก่อนหน้านี้พอหลุดพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุแบบไม่กลัวกฎหมาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายอาหารตามสั่งร้านหนึ่งนะครับอยู่ริมถนนสายแม่ประจันหนองว่าอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ร้านแห่งนี้นะครับ
คนร้ายเป็นมือปืนเนี่ยก็เป็นคนที่เคยมีคดีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อสิบโมงกว่านะฮะ เมื่อวานนี้สิบแปดธันวาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพท่ายางเพชรบุรีรับแจ้งเหตุยิงถล่มกันนะ แล้วมีผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตคือนายอนันต์คำสอนอายุสามสิบเก้าปี เป็นชาวตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นใต้โต๊ะอาหารถูกยิงด้วยกระสุนปืนสิบเอ็ดมมเข้าที่ศีรษะห้านัด
มันสมองปนเลือดเนี่ยทะลักไหลนองอยู่ที่ร้านเลย มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ห้าปลอกนะฮะ
บนโต๊ะก็มีจานอาหารวางอยู่ เจ้าของร้านนะครับ บอกว่าผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ความจริงแล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานชายของเขาก่อนเกิดเหตุผู้ตายมานั่งกินอาหารกับญาติมากันสองคน
แล้วอยู่ผู้ที่ก่อเหตุก็คือผู้ต้องหานายพงเสรีวัฒน์นิทัศน์เกษมอายุห้าสิบปีก็ขี่จักรยานยนต์มา
มากับนายอักษราแช่มเทศอายุสามสิบหกปี ก็มาลักษณะเหมือนกับมาเป็นลูกค้ามาสั่งอาหารกินนะครับ
พอมาถึงที่ร้านเนี่ยสั่งอาหารแล้วก็ลุกไปนั่งที่โต๊ะ
เดินเข้าไปที่โต๊ะที่ผู้ตายนั่งอยู่ไปสอบถามผู้ตายว่าชื่ออะไรเป็นลูกใคร
นายพงศ์อนันต์ผู้ตายก็บอกว่าเป็นลูกของนายทงชัย นายอิ้ง
ทันใดนั้น นายพงเสรีวัฒน์นะ ก็พูดออกมาเลยว่า
พ่อนายอะ แต่เขาใช้คำว่ามึงนะ เคยแจ้งตำรวจจับอาวุธปืนสงครามเมื่อหลายปีก่อน
ทำให้เขาเนี่ยติดคุก แต่ผู้ตายก็ปฏิเสธแล้วก็มีการโต้เถียงกัน
ที่สุดแล้วผู้ต้องหาชักปืนออกมา กระหน่ำยิงใส่ไปห้านัดซ้อน
จนเสียชีวิตคาที่แล้วผู้ต้องหาก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ไปถามกันมามึงเป็นลูกเต้าเหล่าใครอะไรประมาณนี้คือว่า ก็คงไม่คิดอะเนาะว่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอะคือคือว่า ถามกันแบบภาษา
ชาวบ้านน่ะเนาะถามเออก็คงอยากรู้จักเราคือคิดว่าอย่างนั้นอยากรู้จักว่าเออเป็นลูกใครเป็นหลานใครอะไรประมาณนี้แหละก็ผมเป็นลูกตาเอี้ยงครับผม
เป็นลูกตาเอี่ยงเขาว่าอย่างนี้ผมเป็นลูกตาเอี่ยงนะลูกหลานตาเอี่ยงบ้านบน

หมู่หกพูดอย่างนี้ พี่ก็เออคิดว่าเขาคุยกันดีดีนะเนาะคือว่า
คิดว่าไม่มีปัญหา ก็เดินเดินไปตรงสารพระภูมิ
แล้วก็ว่าเออนั่งคุยกันก่อนนะเดี๋ยวจะไปหยิบไอ้ถ้วยพ่อปู่มาไหว้สารพระภูมิเจ้าที่ก่อน
เพราะเคยไหว้เขาทุกเช้าแล้วให้เขากิน
เห็นแล้วบอกเอ้ามึงลูกตาเอี้ยงเหรอมึงรู้ไหม
พ่อมึงอะแจ้งตำรวจมาจับกูเขาว่าอย่างนี้นะแจ้งตำรวจมาจับกู
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงให้หมดแม็กเลยพอพูดแค่นั้นพี่หันหลังกลับ
มันชักปืน ปังปังปังปังยิงใส่เลย ยิงใส่คาโต๊ะเลยโต๊ะกินข้าวอะ ยิงคาโต๊ะ
ใช้ลูกตาเอียงเปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ไง แต่ก็ไปยิงเขาตายนะครับ
ส่วนเพื่อนที่มากับผู้ตายนะครับชื่อว่านายนิพนธ์คำโพบอกว่า
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเขากับผู้ตายตั้งใจจะไปกินข้าวก่อนไปทำงาน
ตอนแรกเดินเข้าไปในร้าน ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม ผู้ต้องหาเนี่ยมาทักชื่อ
เหมือนกับรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดไม่ออกจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
หลังเกิดเหตุจนถึงตอนนี้ยังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทำอะไรไม่ถูก
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่ได้มีปากเสียงทะเลาะอะไรกันเลยด้วยซ้ำ
เขากับผู้ตายอยู่บ้านใกล้กันไปทำงานด้วยกันตลอดไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร
ที่เถียงกันก็เถียงกันแค่ว่าใช่ลูกตาเอี้ยงอะไรยังไงหรือเปล่าแค่นั้นเอง อ๋อกินข้าวกันอยู่กินกิน
ผมก็ยังนั่งซันอยู่นั่นแหละเนี่ยโต๊ะแค่นี้แค่นี้อะ
จากคำบอกเล่าของพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เราก็ทำเป็นภาพกราฟิกจำลองนะครับท่านผู้ชมครับ
นายพงเสรีวัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ยมากับเพื่อนนะมาที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งนี้
แล้วก็มาทำทีสั่งข้าวกิน ก็นั่งกันอยู่แบบนี้นะครับ แล้ว
ผู้ตายนายอนันต์กับเพื่อนก็ขับรถกระบะมากินข้าวนะ ผู้ตาย
ก็สั่งข้าวกิน กินไปได้แค่สองสามคำเท่านั้น ปรากฏว่านายพงเสรี
วัด เดินเข้ามาถามผู้ตายบอกว่าใช่ลูกในเอี่ยงหรือเปล่า ใน
เอี่ยงเนี่ยเคยแจ้งตำรวจจับเขาเข้าคุกนะผู้ตายก็ตอนที่ถาม
ว่าใช่ลูกนายเอี่ยงหรือเปล่าบอกว่าใช่นะครับพอได้ยินดัง
นั้นนะครับ นายพงศ์เสรีวัฒน์เกิดความไม่พอใจต่อว่าเรื่องการที่
ผู้ตายพ่อผู้ตายเคยแจ้งตำรวจให้จับเขาจนต้องติดคุก ก็
ชักปืนสิบเอ็ดมมที่พกติดตัวขึ้นมา แล้วก็จ่อยิงใส่นายอนันต์
นัดฮะ จนเสียชีวิตคาที่ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปพร้อม
กับเพื่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะ
ค่ะ คือถามว่าเป็นลูกในเอี่ยงหรือเปล่าอะเป็นลูกในเอี่ยง
จริงแต่ในเอี่ยงไม่ได้ไปแจ้งตำรวจจับอาวุธปืนสงคราม
อะไรหรอก ร่างของนายอนันต์นะคะญาติก็นำมาตั้งบำเพ็ญ ครับ
กุศลที่วัดบ้านแม่ประจันหมู่หนึ่งตำบลวังไคร้อำเภอท่ายาง
นางน้อยคำสอนอายุหกสิบห้าปีแม่ของผู้เสียชีวิตยังเศร้าอยู่มาก
ค่ะคุณผู้ชมแม่ก็บอกว่าตอนรู้ว่าลูกชายเสียชีวิตเป็นลม
เลยนะคะมือสั่นไปหมดไม่ได้ไปดูศพลูกชายในที่เกิดเหตุ
เพราะไม่ไหวจริงๆไปไม่ไหว ตื่นขึ้นมาพอได้สติก็ยังทำ
ใจไม่ได้เพราะลูกชายไม่ได้ไปเกเรไม่ได้ไปทำเรื่องอะไรไม่
ดีแต่กลับมาถูกยิงจนเสียชีวิต ส่วนเรื่องที่ผู้ต้องหาอ้าง
โกรธแค้นที่พ่อของผู้ตายไปแจ้งตำรวจให้มาจับจน
ติดคุกจากการสอบถามสามีสามียืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับ
ผู้ก่อเหตุเลยผู้ก่อเหตุเข้าใจผิดไปเอง
ไม่รู้จักเขาว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักอะ
ก็เสียใจนะลูกอะฮะ
ยังไม่นึกเลยว่ามันจะตายอะ
หน้านี้เคยมีลางสังหรณ์อะไรไหมแม่ ก็มีก็มัน
ก็วันนั้นนะก็หยุดเขาหยุดทำงานนะ
ก็บัตรไปบ้านพี่สาวเขา
ไปกิน ไปไป ไปย่างหมูกินกัน
เนี่ยเนี่ยพี่ชายเขาว่าเขาก็บอกว่าเออมึงมากินหมูย่างกันมะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กินมันก็พูดแค่นั้นแหละ

ไม่ได้เคยไปเป็นสายให้ตำรวจไปจับนายพงศิริวัฒน์ตามที่ถูกกล่าวหาเลย
จำได้แค่ว่าเมื่อหลายปีก่อน
เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจค้นบ้านของนายพงศิริวัฒน์
มีตำรวจนั่งรถสวนทางกับรถของตัวเอง

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นบ้านของนายพงศิริวัฒน์
ไปเจอปืนสงครามหนึ่งกระบอก
ประเด็นนี้แหละอาจจะทำให้นายพงศิริวัฒน์เข้าใจผิด

เพราะว่าแค่ขับรถสวนกับตำรวจเท่านั้นเอง

ทีนี้ความคืบหน้าทางคดี
ตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะคะ

นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีในวันพรุ่งนี้
จากการตรวจสอบประวัตินายพงศิริวัฒน์เนี่ย
คุณผู้ชมเป็นคนใจร้อน
เคยถูกจับติดคุกคดีอาวุธสงคราม

พ้นโทษคดีพยายามฆ่าผู้อื่นมาแปดเดือนนะคะ
แล้วก็มาก่อเหตุนี้ฆ่ากันตายกลางวันแสก

จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ อ่า

ว่าเนี่ยติดใจสงสัยมาตลอดว่าพ่อของผู้ตายเป็นสายให้กับตำรวจ
มาเจอกันก็โตเถียงกันก็เลยยิงเขาซะเลย ค่ะ
ไม่รู้เข้าคุกไปจะมีอะไรดีขึ้นไหมคนแบบนี้นะ